วันนี้การเมืองก็ยังคงร้อนแรงนะครับ

นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

หลังจากที่เมื่อเช้านี้ไปทำบุญนะครับ
เจอคำถามนักข่าวไปอาจจะมีขุ่นๆนิดนึง
วันนี้นายกบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงบ้านเมืองทุกวันแหละ
มีการเตรียมความพร้อมในการทำงานต่อเนื่อง
เพื่อให้ประเทศและประชาชนปลอดภัยแข็งแรง
ในฐานะที่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่
ส่วนกรณีที่นายรังสิมันโรมว่าที่สสพักก้าวไกล
ได้พูดกดดันให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยแสดงสปิริต

เพราะว่าเขาตั้งข้อสังเกตไงว่า ค่ะ

ยังไม่เคยได้ยินคำแสดงความยินดีจากพลเอกประยุทธ์เลยนะ นั่นน่ะสิคะ
มารยาททางการเมืองสากลเองเนี่ย
เขาก็ต้องออกมาแสดงความยินดีกันหรือเปล่า

ข้าวเก็บของออกไปเถอะท่าน

พลเอกประยุทธ์ก็บอกสั้นด้วยท่าทีขึงขัง

มองว่าไม่มองอะ

มองการกดดันแบบนี้จะทำได้หรือเปล่า
ก็เลยตอบกระแทกเสียงบอกว่าไปคิดเอาเอง

ประโยคสั้นก่อนขึ้นรถไป

ในขณะที่นายอิทธิพรบุญประคองครับประธาน
กกตพูดถึงการประกาศรับรองผลสอสอ

ภายในเดือนมิถุนายนนี้เร็วกว่าปี สองพันห้าร้อย

หน่วยใดมีเหตุสั่งให้เลือกตั้ง
กว่า สองร้อยแปดสิบ เรื่อง ส่วนคำร้องการถือหุ้นสื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล จะขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงพ
กกตคาดว่าไม่ช้าก็จะมีความเห็นเสนอต่อที่ประชุมกกตแต่ยังตอบไม่ได้ว่าจะส่งสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือไม่
เพราะยังไม่เห็นพยานหลักฐาน และจะมีการเรียกนายพิธามาให้ข้อมูลในฐานะผู้ถูกร้องหรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับกระบวนการ ถ้าหากจะเรียกสำนักงานกกตจะเป็นคนเรียก ไม่ใช่กกต.
เมื่อถามว่าคำร้องต่างเป็นการเล่นงานทางการเมืองหรือไม่
นายอิทธิพรบอกว่าการดูคำร้องต้องใช้ระเบียบว่าด้วยการสืบสวนไต่สวน
และยืนยันว่ากระแสโซเชียลนั้นไม่ได้กดดันในเรื่องนี้ครับ
ถ้าเห็นว่าไม่พอเราขอให้สอบเพิ่มหรือศึกษาเพิ่มได้
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องถือว่าเรายังไม่เห็นเอกสารที่เป็นทางการอันเป็นผลมาจากการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มากกว่านี้ครับ
นี่ขึ้นอยู่กับกระบวนการนะครับถ้าเรียกก็คงไม่ใช่กกตเรียกสำนักงานอาจจะเรียกนะครับ
ไม่มีครับ ไม่ไม่ไม่มีนะฮะผมผมผมก็คิดว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของทีมกกตนะครับทั้งสำนักงานและก็คณะกรรมการการเลือกตั้งครับ
เราปฏิบัติตามหน้าที่ครับ เราก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับ